หลังจากที่ผลการเจรจากับผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์
ได้ข้อสรุปว่าจะให้ผ่อนปลนการลื้อถอน

จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะเข้าดำเนินการลื้อถอนเอง
ในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานของคุณนันทพรธวระครับ
บรรยากาศการลื้อถอนรีสอร์ทภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์วันแรก
หลังขยายเวลาออกไปอีกเจ็ดวัน
ผู้รับเหมาส่วนหนึ่งเร่งเข้ารื้อถอนรีสอร์ทท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาตลอดช่วงเช้า
ขณะที่เจ้าของรีสอร์ทบางแห่งทยอยนำรถกระบะหลายคัน
ขนย้ายตู้เตียงและเครื่องสุขภัณฑ์ที่ลื้อถอนออกมาจากห้องพักเพื่อเก็บไว้บางส่วน
ประตูที่นอนรวมถึงเครื่องสุขภัณฑ์ทั้งหมดนี้นะคะ
คือชิ้นส่วนที่ผู้รับเหมาสามารถลื้อถอนออกมาได้จากห้องพักค่ะ
ตามคำสั่งของผู้ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์
ที่สั่งให้เจ้าของรีสอร์ทนั้นเร่งทำการลื้อถอนต่อด้วยตัวเอง
ภายในเวลา เจ็ด วัน ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะ
ไม่ว่าสภาพอากาศวันนี้ฝนตก
แต่ว่าพวกเขาก็ยังพยายามที่จะขนของให้ได้ให้เร็วที่สุดนะคะ
เพราะว่ามีเวลาค่อนข้างจำกัดจากการเดินตรวจสอบที่นี่

เป็นหนึ่งในสิบเก้ารีสอร์ทที่จะต้องทำการเร่งรื้อ
สภาพอาคารค่อนข้างแข็งแรงและได้มาตรฐานนะคะ

เริ่มต้นจากการสร้างห้องพักเพียงสี่หลังค่ะ
จากนั้นก็ได้ทยอยสร้างมาปีละ สองถึงสาม หลังนะคะ

ปัจจุบันนี้มีห้องพักทั้งหมดสิบสี่หลัง
ให้บริการนักท่องเที่ยวซึ่ง
เจ้าของบอกว่านักท่องเที่ยวนั้นเข้ามาจองห้องพักเต็มทุกปีค่ะ

แต่ละห้องเนี่ยได้มีการเริ่มเก็บชักโครกและชิ้นส่วนที่พอจะขายได้
เจ้าของบอกว่าถ้าหากขายได้
เงินจากการขายชิ้นส่วนตรงนี้
ก็จะนำไปต่อยอดในการทำมาหากินต่อไป

พวกเขาก็คงจะต้องนำของเหล่านี้ไปแบ่งให้ญาติญาติใช้กันเองค่ะ
นายทศพลโรธนากรเจ้าของรีสอร์ทสารฝันหนึ่งในสิบเก้ารีสอร์ท
ที่สารมีคำสั่งพิพากษาให้ออกจากพื้นที่บอกว่า

หากขายได้คงจะเป็นเงินก้อนสุดท้าย
ที่จะต่อลมหายใจในการทำมาหากินต่อไป
หลังจากนี้เขาและครอบครัวต้องแบกรับภาระหนี้สิน

จากการกู้ยืมเงินนอกระบบมาสร้างรีสอร์ท
รวมถึงเงินค่าลื้อถอนที่รัฐต้องเรียกเก็บ

ผมก็ยังรู้สึกเหมือนกับว่า

คือเหมือนกับว่าคนไม่มี

ค่าใช้จ่ายที่จะตามมาหรือว่าหน่วยงานรัฐ

ที่ว่าเราจ้างช่างจ้างทีมงานจ้างรถ
อะไรพวกนี้มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว

เราคงจะไม่มีเงินไปให้กับภาครัฐหรอกครับ

ชาวไทยเชื้อสายมงค์ส่วนใหญ่ยอมรับว่า
ยืดระยะเวลาลื้อถอนออกไปเพียงเจ็ดวัน
คงไม่สามารถลื้อถอนทั้งหมดได้ทัน

ให้เร่งเก็บเฟอร์นิเจอร์และสิ่งของที่พอจะเก็บได้

ก็จะเป็นเงินก้อนสุดท้ายที่จะทำมาหากิน

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เตรียมลงพื้นที่ดูแลการแก้ปัญหาที่ภูทับเบิก
ตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรี
โดยย้ำว่าต้องเป็นไปตามกฎหมาย
แต่ที่ต้องดูเพิ่มเติมคือในส่วนความเดือดร้อนของชาวบ้าน

นันทพรธวระ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน